เอาปืนมาฆ่านุ่มไม่มีคำว่าตกใจแล้ว

ดำไปคุยกับหมอปรึกษาเกี่ยวกับทางจิตก่อน

ไปพูดกับม้าอย่างนี้วันนั้นม้าจะเอารองเท้าเครื่อง

หาดูได้ยาก เออบอกว่าของม้าใหญ่

ไปบอกว่าชื่อที่มาของชื่อม้า
แล้วไปวางไว้ข้างซีอุยม้าจะเอารองเท้าเครื่องไง
คนหลายคนอยากเห็นไง อืม
มีคนอยากเห็นด้วยเหรอฮะ โอ

ช่วงไหนง่ามเท้าหรือช่วงรูจมูก
ดูอันนี้ไว้นี่อยากให้เธอศึกษาเอาไว้
คือชาวเน็ตเนี่ยเขาประทับใจกันมาก
เรื่องราวความรักข้ามเพศ

คือไม่ได้เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นญาติกับเขา

มันเป็นเรื่องราวระหว่างสาวหล่อกับสาวประเภทสองคุณ

ก็เหมือนไอ้นุ้ยได้ไหม ก็ไม่ต้องน้องก็ได้ไหมเป็น
อื่นก็ได้ไง อะเป็นแองจี้โพลิพัส เป็น แองจี้โพลิพัส เป็นเรื่องราวเรื่องเพศมันไม่เป็นอุปสรรคในความรักต่อไปแล้ว เมื่อ ไอ้ เออแอง จี้ มีผัวเป็นทอมอย่างนี้ เอาเป็นพี่มาร์คกับเฮียชิวแล้วกัน เขาไม่อยู่ เขาไม่อยู่ อีมีหนุ่มชั่วอีหนุ่มเลว เอาเขาเป็นพี่มันมันจะได้ชัด ทีมงานยกมืออย่างนี้หมดเลย เอาเป็นพี่มาร์คกับเฮียชิวแล้วไง
เป็นสาวข้ามเพศเฮียชิวเป็นชายข้ามเพศ แต่ม้าถ้าไม่ได้
แต่เขาก็เออใช่ ไม่ได้แล้วต้องต้องเป็นคนที่ ยังมี ไม่ได้ต้อง ของ

ถูกแชร์ต่อในโลกออนไลน์มากที่สุดในขณะนี้ฮะ
สำหรับความรักของสาวหล่อกับสาวประเภทสองคู่หนึ่ง

มอบความรักให้กันโดยไม่สนใจเรื่องเพศ

เป็นธอมกับกะเทยเนี่ยเอาง่ายจบ

มันมีเฟซบุ๊คครับก็เผยแพร่กันเนี่ย
ว่าคุณพ่อคุณแม่ได้โพสต์ภาพข้อความ

ทั้งคู่ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคมา
จนสามารถพิสูจน์รักแท้ของกันและกันได้

ผู้หญิงเนี่ยเป็นสาวหล่อ
ในที่สุดสาวหล่อยอมตั้งท้องว่ะ

อุ้ยงู
อ้าวแล้วอย่างคุณอย่างนี้ผมถามจริงสมมุติคุณไปรัก

รี่ เออ เก้ง

แล้วอย่างเงี้ ยเป็น อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นกระเทยอะไรอะ เออทอมที่ชอบแกล้ง

มะม่วง เพื่อนเล่นเหรอมะม่วงที่บ้า

เหนื่อย

มันเหมือนเป็นการพักสมองที่ไม่ต้องมาเจอกัน

ฉันเพื่อมาเตรียมแล้วอู้ตาย เร็วเร็วต่อเดี๋ยว

ชั่วมะม่วง ตาย

ว่าแม่ เวลาทำกัน แต่ลูกจะ

เดี๋ยวเขาคงจะปรับมาเป็นกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ คือ ทอมก็เป็นผู้หญิง

คือต่างคนต่างก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง

ก็ต้องเรียกพ่อแม่กันถูกแล้วล่ะผู้ชายก็ต้องเป็นพ่อแหละ